ไม่ออกว่าจะกินอะไรผมว่ามื้อเที่ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใครก็ชอบ
เพราะฉะนั้นผมแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง
บอกเลยว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ดีและเด็ดมาก
กับก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำมะนาวสด
อยากกินแล้วแล้วเจ็บคอแล้วด้วยเพราะฉะนั้นนะครับไปติดตามกันเลยในช่วง

ตลอดกินวันนี้รับหน้าร้อนแดดร้อนๆแบบนี้หลายๆคนไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ผมเองอะโอเคแต่คนไทยก็ชอบกินอะไรที่มันเผ็ดร้อนเพราะฉะนั้นผมจะพาไปที่ร้านเด็ดเผ็ดร้อน
หลบแดดในรถกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรอร่อยๆทานกันครับ
ดีกว่าอ๋อเย็นสบาย
คนขับและคนนั่งข้างสามารถปรับอุณหภูมิแยกกันได้ใช้งานสะดวกสุด
คือมันดีสำหรับคนเมืองอย่างเราจริงๆเพราะว่าตอนนี้ฝุ่นเยอะจริงๆเลยล่ะครับ
เอาล่ะอากาศเย็นสบายแล้วออกรถไปหาของอร่อยกันต่อเลย
ขับรถมาเย็นกายสบายใจ เดินออกมาแป๊บเดียวเอาร้อนอีกแล้ว คุณผู้ชมก็เมืองไทยมันเมืองร้อน
แต่ก็แปลกเหมือนกันคนไทยเราเนี่ยนะแม้ว่าอากาศบ้านเราจะร้อนแต่ก็ชอบอาหารที่มันเผ็ดร้อน
วันนี้ผมเลยเอาใจคนที่ชอบทานอะไรเผ็ดๆร้อนๆสะใจสะใจก็ต้องมาที่ร้านนี้
มิถุนาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดแซ่บอร่อยอย่างนี้เลยแล้วคุณดูบรรยากาศร้านดิ
เป็นบ้านทรงไทยแบบโบราณเออน่าสนใจดี พูดมากไม่ได้นะนะเดี๋ยวเดี๋ยวหัวร้อน เข้าไปเลยดีกว่าฮะ
คือไอ้ที่หัวร้อนบอกตรงนะคือผมไม่ใช่คนหัวร้อนอะไรหรอก
ผมเป็นคนใจดีผมเป็นคนใจเย็นอะไรอะไรง่ายไม่ได้เป็นคนหัวร้อน
ช่างภาพหัวร้อนแล้ว ผมพูดเยอะไปละ งั้นอย่าพูดมากเข้าไปข้างในจะได้สบายจิตสบายใจ

คุณผู้ชมครับพอเข้ามานั่งในร้านแล้วเนี่ยโอ้โหมันเย็นกายสบายใจนะแล้ว
ลองมองไปรอบร้านเนี่ย ก็เป็นบ้านไม้แบบ
อารมณ์บ้านไม้ข้าราชการแบบสมัยเก่าอะ
มันดูเก๋ไก่มีสไตล์ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรานะจะไปหาเมนูที่ใช่
มันใช่แล้วมันใช่แน่ต้องหาเมนูที่ใช่
กับคนที่ใช่เลย
โอ้โหสวัสดีจ้า

งั้นเดี๋ยวขอเชิญเชิญนอน
ไม่ใช่เชิญเชิญนั่งก่อนนั่งคุยกัน
ปะโถเอ้ยคือคืออย่างนี้คือผมเนี่ยนะครับมา
มาเนี่ยมาตามหาคนที่ใช่
ไม่ใช่มาทำหาเมนูที่ใช่
ก็เลยอยากจะขอเชิญคุณบัวนะครับ

ไม่ใช่มาร่วมพูดคุยกัน

พูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนดีกว่า
เรื่องของร้านของเราเห็นบอกว่า
ร้านเราเนี่ยการตกแต่งมันดูสะดุดตาเหลือเกิน
มันเป็นอย่างแรกเป็นแวบแรกที่เห็นแล้ว
ชอบมากมีไอเดียอะไรยังไงเอ่ย
คือเดิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นคนชอบของเก่า

เป็นคนสะสมของเก่ารถเก่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราก็เลยเอาของที่เรามีที่สะสมไว้มาแต่งร้านนะคะ
และเดิมเนี่ยร้านนี้เขาก็จะเป็นบ้านเก่าในสวนนะคะ
บ้านไม้เก่าในสวนเราก็มารีโนเวทนิดหน่อย
เอาต้นไม้มาตกแต่งค่ะก็เลยทำให้เป็นร้านนี้ขึ้นมา
ทำไมต้องมิถุนา คือเหมือนเป็นตัวแทนของลูกสาวค่ะ
ลูกสาวเกิดเดือนมิถุนาเราก็เลยชื่อร้านว่า
มิถุนาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสดค่ะ เอา
คือสถานที่ของร้านนะมาที่เรื่องของอาหารกันบ้าง
เห็นบอกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะนาวสด

อะไรมันมันมันดนใจให้เราต้องขายก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
คือก่อนที่เราจะขายเนี่ยคือเราก็ต้องชอบทานก่อน
ต้อง ชอบก่อน หรือ ชอบทานใช่ถึงจะทำออกมาได้ดี
ก็เลยว่าก่อนที่จะเปิดนะคะเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยว
แล้วเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยที่เป็นต้มยำมะนาว ค่ะ อ่า
ก็เลยไปก่อนจะเปิดร้านเนี่ยไปตะเวนกินทุกร้านเลย

ถ้าเป็นต้มยำมะนาวก็จะกินหมดค่ะ
แล้วก็เอามาปรับแต่งให้เป็นสูตรที่เรารู้สึกว่าเออเราชอบแบบนี้
เราก็จะให้คนที่มาทานทานแบบนี้แบบที่เราชอบอย่างนี้ค่ะ

เห็นบอกว่าของเราเนี่ยแน่นอนล่ะใช้มะนาวสดเป็นจุดเด่น
พอบอกได้ไหม ในการไปคัดเลือกคัดสรรวัตถุดิบที่เป็นมะนาวเนี่ย

แต่มะนาวที่ร้านจะใช้มะนาวพันแป้นลำไพค่ะ
แป้นลำไพมีจุดเด่นยังไงคือจุดเด่นของแป้นลำไพจะเปลือกบาง

ความเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์นี้คืออะไร?
เปรี้ยวแล้วจะหอมค่ะจะหอมเปลือกแบบคือเวลากินแล้วมันจะสดชื่นนะคะ
มะนาวก็จะมีหลายพันธุ์อย่างเช่นมะนาวพันธุ์อื่น ที่เขาเรียกว่า มะนาวควายอย่างเงี้ย ค่ะ อืม อืม
เขาก็จะเป็นเปลือกหนาแต่ให้น้ำเยอะเยอะมากกว่าแป้นลำไพ

แป้นลำไพหอมค่ะ แล้วก็เปลือกบางเม็ดน้อยค่ะ
จะได้ฟังก็ดูร่างกินน่าทานแล้วนะ
แล้วจะเข้ากันกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยดีขนาดไหนอย่างนี้ต้องลองสั่ง

เอาเป็นเส้นเล็กต้ม

เอ้าคุณผู้ชมดูสิผมสั่งมาแล้ว
ฝั่งนี้คือคอมโบ ฝั่งนี้คือแบบธรรมดามันชัดเจน ใช่ค่ะ
ว่ามันใหญ่กว่ากันเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่คือทั้งสองชามมันก็จะเหมือนเหมือนกัน
คล้ายกันก็คือตัวเส้นถูกไหม คือก็ให้ มาแบบ พอดี ใช่ค่ะ เส้นเท่ากันเลย
อย่าไปคิดว่ามันน้อยอันนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
ก็ขอทางร้านได้ เขาไม่ได้ห่วงห้ามเอาจริงๆ เอาเพราะฉะนั้นกินเลยดีกว่า ใช่ ได้
ผมเอาเฟสชิลออกแล้วเพราะฉะนั้นชามที่จะทานเนี่ยนะ
ขอเป็นชามแบบคอมโบ้เลยเล็กไม่ใหญ่ผมชอบ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้นี่สุดยอดของความอร่อย
อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะว่ารสชาติของน้ำซุปเนี่ย
มีเอกลักษณ์ของตัวเขาที่มันเฉพาะตัวจริงคือมันเปรี้ยว
เปรี้ยวหอมรสชาติก็จะเปรี้ยวเค็ม
แต่ว่าจะมีความหวานไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็มีความเผ็ดอยู่ด้วยในนั้น
ขอเป็นเส้นแห้งด้วยได้ไหม ได้ค่ะ
เส้นแห้งมีอะไรแนะนำ บะหมี่แห้งต้มยำมะนาวสดหมูรวม
ยังมีอีกไหม ก็คือเดี๋ยวสั่งพร้อมเล้งแซ่บข้าวเปล่าให้เลยค่ะ
ให้ลองชิมทั้งสองเมนูเลย ทั้งสองเมนู
เห็นบอกว่ายังมีลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งใช่ค่ะ

ให้โรงงานสั่งทำให้ลองเดี๋ยวลองมาทานดู
น้ำจิ้มก็ทำเองเหมือนกันทุกอย่างส่วนมากจะทำเอง

งั้นรบกวนด้วยนะครับ ได้ค่ะ ขอสั่งเมนูเพิ่มค่ะ ได้ครับ มาแล้วครับบะหมี่แห้งต้มยำมะนาวสด ก็มันสดจริงๆแน่นอนก่อนกินคุณก็บีบมะนาวลงไปดิเออมันจะ
ได้เป็นมะนาวสดของจริงโอ้โห บีบให้มันหมดไปเลย
หมี่แห้งต้มยำมะนาวสด บะหมี่แห้งต้มยำมะนาวสดอร่อย
คือพอคลุกแล้วเนี่ยรสชาติมันกลมกล่อมพอดี
เพราะเขาเนี่ยใส่น้ำตาลมาแล้วนิดนึงนะคุณผู้ชมนะมีพริกป่นแล้วก็แน่นอนนะฮะต้มยำอะเนาะมันก็จะมีถั่วลิสงป่นลงมาด้วยอร่อยจริงๆ
เมนูนี้เนี่ยเห็นบอกว่าวันวันหนึ่งก็ได้กี่ชามเอง ได้ประมาณห้าถึงแปดชามอะค่ะ ห้าถึงแปดชามเท่านั้นเองนะ นี่ก็คือ ชุดเล้งแซ่บข้าวเปล่าค่ะ กระดูกหมูที่เราใช้ขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นส่วนเล้งส่วนตรงไหนของมันนะฮะ เขาเรียกว่าเล้งอกค่ะ เล้งอกของหมูอะค่ะจะเนื้อเยอะหน่อยเล้งอกเหรอ อ๋อนี่นี่จะมีเนื้อติดมา
ในขณะที่คุณเนี่ยนะครับนั่งรอก๋วยเตี๋ยวอย่านั่งเฉยคุณผู้ชมฮะ
นี่คุณลองสั่งนี่มาทานด้วย ลูกชิ้นปิ้ง
เป็นสูตรของเรา เป็นสูตรของเราคือสั่งโรงงานผลิตค่ะ ค่ะ อืม
ให้ได้แบบเราชอบทานรสชาติแบบประมาณนี้ประมาณนี้เขาก็จะผลิตให้
รสชาติอร่อยคือมันจะหนึบๆอะ ใช่ไหม เรา ตั้งใจทำให้มันเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อยใช่ไหม ค่ะค่ะ เหนียว เหนียวใช่ใช่
แล้วยิ่งถ้าจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเขาเนี่ย มันมีความหวานหวานเปรี้ยว
แล้วก็มีความเผ็ดทิ้งท้ายแล้วมันเข้ากันกับรสชาติของตัวลูกชิ้นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
แต่ละชามที่ผมทานไปนะรสชาติอร่อยราคาล่ะครับค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวทุกชนิดถ้าเป็นธรรมดา สี่สิบ บาท คอมโบเครื่อง ห้าสิบห้า บาทค่ะ อืม
เล้งที่ว่าวันหนึ่งได้แค่หกถึงแปดชาม เซตหนึ่งเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยเลยค่ะแปดสิบบาท
ลูกชิ้นนะคะก็คือชุดละห้าสิบบาทมีห้าไม้ตกไม้ละสิบบาทค่ะ
กินมาชิมถึงที่นี่แล้วบอกเลยว่าอร่อยมากครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมากครับ
ง่ายเลยนะครับขับมาตามเส้นทางถนนกาญจนาพิเศษ
ขับมุ่งหน้าไปทางตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินขับมาเรื่อยๆครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนบางม่วงบางครูรัฐหรือซอยวัดพระเงิน
แล้วเลี้ยวเข้าซอยมาประมาณสี่ร้อยเมตรจะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงตลาดขายส่งต้นไม้พระเงินนิดเดียวเองครับ
ตลอดกินของเรานะครับเดินทางไปที่ร้านไหนถูกอกถูกใจ
เช่นเดียวกันกับร้านนี้ถูกใจมากๆเลยนะครับขอบคุณคุณบัวมากเลยนะครับ
มอบให้เลยครับ สัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม All New Isuzu D-Max Highlander
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก
ร้านนี้ดีแล้วก็เด็ดจริงก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนี่ยนะกินได้ทั้งวัน
แต่ย้ำตรงนี้ละกันถ้าจะทานเล้งเขาแล้วก็
วันวันหนึ่งมีแค่แปดชาม มันจะหมดไวอะสิ
ควรต้องรีบไป ถูกต้องโอ้ยน้ำย่อยออกหมดแล้วเนี่ยจะจ๊อกจ๊อกจ๊อกเลย
มาช่วงเวลานี้ด้วยเป็นอีกหนึ่งร้านที่เอามาฝากกันนะ